พูดถึงครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักมากๆ
หลายคนต้องนึกถึงครอบครัวนี้ครอบครัวศิลาชัยนะคะ
หลายคนนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ยิ้มกันแก้มปริ่ม
ล่ะเพราะว่าลูกเป็นที่ปลื้มของชาวเน็ตกันนะคะ
ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของคนบันเทิงที่มีชาวเน็ตกดติดตามความน่ารักของลูกๆบ้านนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
สำหรับครอบครัวศิลาชัยของพิธีกรอารมณ์ดีคุณเปิ้ลนาคอนแล้วก็คุณจูนกัสมา
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยความน่ารักของออก้าแล้วก็ออกัสเนี่ยทำเอาชาวเน็ตชื่นชอบในความซุกซนแล้วก็เป็นธรรมชาติของทั้งคู่
ล่าสุดคุณพ่อเปิ้ลแล้วก็คุณแม่จูนนะคะก็ปลื้มหน้าบานกันต่อเลย
เพราะว่าทายาทคนล่าสุดน้องออกู๊ดสี่เดือนแล้วนะจ๊ะ
ความน่ารักน่าชังเนี่ยดูจะมาแรงไม่แพ้พี่ๆสองอเลยนะคะ
เพราะชาวเน็ตมาชื่นชมจนทายาทคนสุดท้องกลายเป็นซุปตาตัวน้อยไปอีกคนแล้วล่ะค่ะ
ดีใจนะแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยแหละ
แล้วก็นึกไม่ถึงด้วยว่า ว่า รูปแบบของชีวิตของตัวเรามันจะเปลี่ยนมาเป็นในทางแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่า จูนด้วยดีกว่าจูนเขา เขาโครโมโซมเขาอาจจะดีก็ได้
มาได้สายที่แบบเออแล้วก็ดูแลดูอะไรต่างแล้วอารมณ์เด็กเขาดีไง
แล้วเราก็ไม่รู้เลี้ยงไม่เป็นเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
คนเล็กออกู๊ดก็น่ารัก น่ารักมากสี่เดือน แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ดิ้นเหมือน เหมือนเหมือนกั้งอะ สี่เดือนปกติ เหมือนกั้งอะ

ฮะ แปลว่าจะแฝงตามพี่ไหมคะ ไม่
ไม่แน่นะ เพราะว่าเขายังเนิบๆอยู่อะ อยากให้ แสบกว่าก้า เพราะว่าถ้าไม่แสบกว่าก้าก็เรียบร้อยกว่าก้าก็ ก็ ก็จะกลายเป็น อีกเพศหนึ่งไปยังนิ่งๆอยู่เลย อะ ไม่ ไม่หนุกละ